คุณผู้ชมจะออกไปทำงานกันหรือยังฮะ

เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะรายงานตัวมาบอกว่า
ออกไปทำงานแล้วยังอยากดูข่าวต่ออยู่เลย
ว่าแต่ว่าเราก็อ่านข่าวมาเกือบสองชั่วโมงแล้ว

ขอสักแก้วหนึ่งนะคะเห็นแก้วสองใบ

กระหายน้ำเนี่ย ไม่ใช่ มาชี้ทางรวยอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่

วันนี้มาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์

เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเราก็ต้องตัดเตรียม
การคลายความร้อนกันหน่อย
นะครับวันนี้มีวิธีมาเสนอ

อยากทำไอติมกินเองหรือว่าอยากทำให้น้ำเนี่ย

เทคนิคที่หลายคนคงจะทราบกันอยู่
คือการเปลี่ยนจุดเยือกแข็ง

เวลาอยากกินน้ำเย็น

บางทีดื่มแล้วทำไมยัง
เย็นไม่พอเย็นได้อีกไหม

วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจุดเยือกแข็งกัน
ปกติน้ำเนี่ยจุดเยือกแข็งเขาสูง

ทำไงให้น้ำแข็งเร็วเย็นเร็ว

นำมาบอกกล่าวกันนะครับ
อุปกรณ์ของเราก็คือนี่มีน้ำแข็งนะครับ

หรือว่าน้ำแข็งที่อยู่ในช่องฟิตที่

เคาะใส่แก้วมันจะยังไงหรือเปล่า

หลังจากนั้นอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือเกลือนะครับ
เป็นเป็นเกลือ

ใส่น้ำน้ำก็เค็มสิคะ เราก็

พยายาม แช่ลงไป
คุณต้องเทน้ำลงไปให้มันลงไปง่ายหน่อย
ด้วยหรือเปล่าเนอะต้องช่วยกันช่วยกันค่ะ

ร่วมด้วยช่วยกัน เหมือนแช่วายไง

ความจริงเนี่ยเราก็ เวลาเราไปร้านใช่ไหม เออ แบบนี้
เด็กน้องทดลองกันได้ด้วยตัวเองเลย
คือปกติถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นจากน้ำเนี่ย
เป็นน้ำเป็นนมเป็นโอวัลตินก็สามารถที่จะทำไอติมได้
คือต้องสังเกตก่อนว่าน้ำในขวดที่พยายามจะยัดลงไปในน้ำแข็งคืน

ในอุณหภูมิห้องก็คือไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
บางทีถ้าเราออกไปข้างนอกมาอากาศร้อน
อยากจะดื่มน้ำเย็นแบบทันทีแล้วคุณแม่ลืมแช่

โมโหคุณแม่คุณแม่ทำไมไม่แช่น้ำเย็นให้หนู
คุณแม่ซักผ้าอยู่ลูกอย่าไปว่าคุณแม่
ระหว่างรอตรงนี้นะครับเดี๋ยว ช่วยทั้งสองท่านช่วยเขย่าเขย่าวันนี้ก็ได้ ได้ค่ะ

เดี๋ยวทำไมต้องใส่เกลือลงไป
เกลือเป็นตัวที่จะช่วยเปลี่ยนจุดเยือกแข็ง
แต่ว่าจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพอากาศก่อน

เพราะว่าวันนี้เองที่เราต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศกัน
เพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ตื่นเช้ามาในวันนี้
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกัน

เช้าวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีอากาศเย็นลมเย็น

กลุ่มก้อนเมฆบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง

จึงทำให้แสงแดดยังคงค่อนข้างร้อนแรง
เกิดอะไรขึ้นกับท้องฟ้าเมืองไทย

ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางเขียวขจีเลยนะครับ
พื้นที่บริเวณทางภาคเหนือวันนี้

สุดภาคกลางอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียตนะครับ
กลางวันวันนี้แดดค่อนข้างแรง
ตอนกลางพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต

ก็ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียตในบริเวณในตอนกลางวัน
ในขณะที่พรุ่งนี้ครับช่วงเช้ายังคงทรงนะครับ
ยังเป็นพื้นที่สีเขียวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเซลเซียต
ตอนกลางวันนั้นมีโอกาสพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือในช่วงกลางวันของวันพรุ่งนี้
ในขณะที่วันพุธเนี่ยนะครับพื้นที่สีเหลืองก็คืออากาศชื้นเนี่ยนะครับ
ก็จะเริ่มกลับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากวันอาทิตย์เราก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ก่อนหน้านี้ตกหลายวันติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ

หลังจากนี้คำนวณสองวันพบว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
สำหรับใครที่จะไปเที่ยวภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย

ในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งนะครับ

แต่ว่าใครที่จะเดินเรือยังคงต้องระวังนะครับ

ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สี่มีนาคม

ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเรือเรือต้องเพิ่มความระมัด
ระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่ง

ตอนนี้น้ำเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
จากการทดลอง
ไงบ้างครับ ได้หรือยัง เริ่มเย็นเลยครับ ระหว่างรอเย็นแบบนี้นะครับ

เกลือเวลาสมมุติว่าเราเอาไปผสมกับน้ำแข็ง
เขาก็จะมีการเปลี่ยนสถานะจากเกลือเป็นของแข็ง

เขาเรียกการเปลี่ยนแบบนี้ว่าเป็นมีคุณสมบัติคอลิเกที
ก็คือการเปลี่ยนจุดเยือกแข็งให้ต่ำลง

ดังนั้นเวลาสมมุติว่าเกลือเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลว
เขาจะต้องใช้ดูดพลังงานความร้อนเข้ามา
ทำลายพันธะกันจากแข็งเนี่ยปึ้งกลายเป็นของเหลวออกมา

เขาก็จะไปดูดจากน้ำแข็งที่อยู่ในนี้

ดังนั้นน้ำแข็งจึงมีอุณหภูมิต่ำลง
นะครับแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราแช่ไปสักพักหนึ่ง

ก็จะทำให้น้ำที่อยู่ในน้ำเนี่ยในในขวดเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาได้ ใช่อ่าประม คือจะ เย็นเร็วขึ้นว่างั้นเถอะนะ อ่า ประมาณ กี่นาทีเอาแบบเร็วสุดเลย

ใครที่ไปวิ่งเล่นและกลับเข้ามาในบ้าน
อากาศร้อนอยากจะดื่มน้ำเย็น

นี่นะครับก็เอาไปใช้กันได้นะครับ

เย็นเย็นชื่นใจค่ะ ยังมีเทคนิคอื่นๆอีกที่จะมานำเสนอ
เคยได้ยินไหมครับว่าเขาบอกว่าเวลาเราแช่ช่องฟรีสเนี่ย
ถ้าเกิดสมมุติว่าเอาน้ำอุ่นเนี่ยแช่ไปในช่องฟรีซ ค่ะ

เอาเหรอ เกิดจากอะไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคำตอบ

สำหรับสภาพอากาศทั่วทุ่มโลกแต่ละเมืองต่างสภาพอากาศเป็นยังไง
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป